วันแม่แห่งชาติปีนี้นะคะอยากจะพาไปสันเสริญคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ
เป็นชาวจังหวัดบุรีรำคุณแม่เนี่ยเลี้ยงลูกมาทั้งหมดสามคน
ลูกชายคนโตกับคนเล็กพิการติดเตียงเลี้ยงมาสิบเก้าปีเต็มแล้วนะคะ
ส่วนคนกลางเป็นผู้หญิงแต่ก็มีปัญหามีโรคประจำตัวเกี่ยวกับเกล็ดเลือด
ไม่สามารถออกไปทำงานได้แม่กับพ่อสองคนช่วยกันดูแลลูกมาตลอด
แม่บอกว่าแม่ไม่เคยบ่นแม่ไม่เคยเหนื่อยแม่ไม่เคยท้อเลยค่ะ
นี่คือนางลั่นธมชัยประโคนนะคะอายุห้าสิบสี่ปีก็กำลังดูแลลูกชายทั้งสองคนค่ะ
คนโตคือนายสุรสีชัยประโคนหรือว่านายต่องอายุยี่สิบเจ็ดปี
พิการจากการจมน้ำในโรงเรียนตั้งแต่อายุได้แปดขวบค่ะ
ส่วนคนเล็กคือนายชาญชัยชัยประโคนหรือว่าน้องโปเต้อายุสิบห้าปี
เป็นเนื้องอกในสมองเป็นอำมพลึกตั้งแต่อายุเก้าขวบค่ะ
คุณแม่ลั่นธมบอกว่าตัวเธอกับสามีมีลูกด้วยกันทั้งหมดสามคน
คนแรกกับคนสุดท้องเนี่ยเป็นลูกชายแล้วก็พิการติดเตียง
ส่วนคนกลางเป็นผู้หญิงค่ะแต่ว่าน้องมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับเกล็ดเลือด
ไม่สามารถไปทำงานเหมือนคนปกติทั่วไปได้
ก็เลยอยู่บ้านช่วยแม่ดูแลพี่ชายกับน้องชายอีกแรง
รายได้ของครอบครัวนี้มาจากคุณพ่อเพียงคนเดียวนะคะ
ออกไปขายลูกชิ้นทอดหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
แล้วก็มีเบี้ยเลี้ยงคนพิการของลูกเดือนละแปดร้อยบาทมาเป็นรายได้เสริมค่ะ
แม่ผู้เสียสละรายนี้บอกว่าถึงจะต้องดูแลลูกที่พิการมานานกว่า สิบเก้า ปี
แต่ก็ไม่เคยบ่นไม่ได้เคยรู้สึกว่าลำบากเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของแม่
แม้จะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายประจำวันแต่แม่ก็ไม่ท้อ
เพราะสำหรับแม่ลูกก็คือลูกลูกไม่ได้ผิดอะไรที่ประสบเหตุ
หรือว่าเกิดมาพิการตรงกันข้ามแม่ยิ่งสงสารลูกมากอีก
ที่ลูกไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตเหมือนกับลูกคนอื่นได้นะคะ
นี่แหละฮะผู้เป็นแม่นะทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกของตัวเองนะครับ ใช่ค่ะ